คุณผู้ชมที่เพิ่งจะไปเลือกตั้งมาขยับเข้ามาใกล้ทีวีหน่อยแล้วก็หรือว่าดูโทรศัพท์ใกล้ๆหน่อย
ผมอยากจะให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นควันหลงของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลมวกเหล็ก
เกิดปัญหาขึ้น เมื่อบัตรชี้ชะตาใบนี้ ตกลงมันดีหรือมันเสีย
แต่ก่อนอื่นไปดูบรรยากาศมันวุ่นวายทีเดียวครับ
ได้เวลาที่จะพึ่งพาคุณผู้ชมแล้วครับ
ช่วยดูหน่อยนะฮะใครคอการเมืองหรือว่าคนเพิ่งไปเลือกตั้งมา
คุณผู้ชมปุ้ยก๊อฟ ครับ อันนี้กาเอาคะแนนหรือว่ากาทิ้ง
มันมีการขีดค่าไป อันนี้อันนี้กาทิ้งนะอันนี้ไม่ได้เลย
นับเป็นบัตรเสียนะคะ เพราะมันมีการขีดค่ากากบาทไปแล้ว
ก็ถือว่าไม่ได้แล้วใช่ไหม ไอ้เราเนี่ยนะมันทำข่าวเลือกตั้งมา
เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่าจะต้องกากบาทให้ชัดเจน
ในช่องที่ให้ทำเครื่องหมายและจะไม่มีการขีดสิ่งหนึ่งสิ่งใด
เข้าไปในนั้นนะฮะให้เห็นเป็นเส้นตัดกันเท่านั้น
นี่แหละครับที่เห็นไปเมื่อสักครู่มันเป็นบรรยากาศของการนับคะแนน
เลือกตั้งผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีครับเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
มีบัตรลงคะแนนหนึ่งใบนะครับที่หน่วยที่สี่เขตสอง
มันมีปัญหามันจะเป็นบัตรดีหรือบัตรเสีย
เนื่องจากในช่องกาลงคะแนนหมายเลขหนึ่ง
มีการกากบาทแบบขีดซ้ำไปซ้ำมา
หรือว่ามันจะขีดค่าก็ไม่เชิง

มันมีผลต่อตำแหน่งนายกเทศมนตรีนะสิ
ระหว่างเบอร์หนึ่งคือนายสิทธิวัฒน์หวังสวัสดิ์
กับผู้สมัครเบอร์สองนายอาทิตย์เสมาพิทักษ์
นี่แหละฮะเหตุการณ์แรกก่อนเลยนะ
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยได้เปิด
เปิดดูบัตรแล้วก็บอกว่าบัตรดี
พอบัตรดีปั๊บกาคะแนนลงบนกระดานสิ
แต่เมื่อขีดคะแนนเติมไปแล้วอีกฝ่ายบอกที่สังเกตการณ์อยู่บอกว่า
มันจะเป็นบัตรดีได้ยังไงบัตรนี้มันเป็นบัตรเสีย
ก็มีการลบคะแนนออกวุ่นวายสิครับ

เพราะถือว่านับคะแนนไปแล้วจะลบได้ยังไง
จากนั้นก็เกิดการทักท้วงกันชนละมุนตามในคลิปที่เกิดขึ้น
ความสำคัญของบัตรใบนี้ครับคุณผู้ชมน้องปุ้ยน้องก๊อฟฮะ

ไอ้เจ้าบัตรใบนี้นะมันดันเป็นใบชี้ชะตา

เพราะว่าหากกรรมการชี้ว่าเป็นบัตรเสียนะ
ฝ่ายผู้สมัครเบอร์หนึ่งก็จะแพ้ไปเลย

เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองจะมีคะแนนเสมอกันน่ะ